บรรยากาศการเลือกตั้งจะคึกคักมากขึ้นเรื่อยนะครับ
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวก็จะหมด
เดือนเมษาแล้วก็จะเข้าสู่ห่วงของเดือนพฤษภาคมนะฮะ
ช่วงสงกรานนี้หลายพรรคก็ลุยหาเสียงเต็มที่ครับ
แล้วก็ลุยทำบุญด้วยครับ นายกลุงตู่ครับ ค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรี
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมกับ
คณะวันนี้ไหว้พระขอพรสามวัดเลยนะครับเริ่มต้นครับ
เมื่อเช้านี้ที่วัดพิชยยาติการามวรวิหารเขตคลองศาล
แล้วต่อด้วยวัดหงรัตนารามราชวรวิหาร และอีกหนึ่งวัด
คือวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารนะครับ รวมถึงแวะไป
ตลาดวังหลังด้วย นี่นะครับหลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว
พลเอกประยุทธ์แล้วก็ชาวคณะเดินทางไปเล่นสงกรานต์ที่
ถนนข้าวสารครับ นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนก็อุ้ยแต่
ตื่นตกใจนะฮือฮากันเลยครับรุมฉีดน้ำแต่ว่าลุงตู่ก็
คือฉีดมาฉีดกลับไม่โกงนะฮะชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน
ครับแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความสงบเรียบร้อย
ความปลอดภัยให้เป็นอย่างดีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
ที่เกาหลีใต้ก่อนหน้านี้นะครับ
ออกไปก่อนนะครับประตูทางเข้านะครับขอให้ท่านออก

ทำไมท่านหน้าแดงจังเลยไม่ใช่ว่าโดนแดดเผาหรือว่าเขินนะฮะ

วันเดียวกันครับนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
เป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานพรรคที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอนุมัติงบพัฒนาจังหวัดภาคใต้
กว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบาย

ยืนยันว่าช่วยกลุ่มเป้าหมายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
ไม่เหมือนนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท

เพราะนโยบายแบบนี้ กระทบ งบประมาณ แผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
วันนี้ถัดจากเพชรชบุรีก็ลงมาที่หัวหินแล้วนะคะ
ตอนเช้าพาคณะไปเดินตลาดกันหน่อย
ทักทายพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่ไปซื้อของค่ะ
แวะกินหมูปิ้งร้านประจำด้วยนะ
แล้วค่อยไปหาเสียงต่อที่ปากน้ำปรานบุรี

เตะบอลชายหาดเนี่ยขอดูลีลาหน่อยสิคะ

คุณเศรษฐาบอกว่าการที่กรกตเปิดเผยเรื่องสีบัตรเลือกตั้ง
แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ

มันจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงเกิดบัตรเสียเพิ่มมากขึ้นไหม
คือต้องให้กรกตมาชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากกว่า
เชื่อว่าภายใต้กฎกติกาเดียวกันเนี่ย
คงจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรอก
ทีนี้พอถามว่าแล้วนโยบายบัตรสวัสดิการ
พลัสเดือนละ หนึ่งพัน บาทของพรรครวมไทยสร้างชาติ หนึ่ง ปี
ก็รวมแล้วมันก็จะได้หนึ่งหมื่นสองพันบาท
มากกว่านโยบายกระเป๋าดิจิทัลของเพื่อไทยตั้ง สองพัน เลยนะ
คุณเศรษฐาก็บอกว่าผมไม่ขอวิจารณ์
หรือว่าพูดถึงนโยบายพักอื่นก็แล้วกัน
แต่ในส่วนนโยบายของเพื่อไทยย้ำอีกครั้ง

กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนครั้งใหญ่ครั้งเดียว
ไม่ให้กระจุกอยู่แค่ในตัวเมืองหรือในเมืองใหญ่

ให้ทุกเดือนหรือให้ทุกปีหรืออะไรแบบนั้น
คือตั้งใจกระตุ้นตู้มทีเดียวเลย
นโยบายใครดีเดี๋ยวประชาชนก็ตัดสินใจเองแหละ
เม็ดเงินอย่างเดียวไม่ใช่ตัวชี้นำว่า
พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เสมอไปนะครับ
ลักษณะวิธีการที่เราคิดนโยบาย

ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้พี่น้องสามารถตัดสินได้เหมือนกันนะครับ

หยอดน้ำข้าวต้มเติมปลาแห้งนิดเดียวเนี่ย

จะได้ประโยชน์มากกว่าไม่เสมอไปนะครับ
ขอให้คิดพิจารณาดีๆนะครับ
ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทีมงานและผู้สมัคร
ขึ้นรถแห่หาเสียงย่านตลาดยิ่งเจริญบางเขนและจตุจักรครับ
โชว์คุณสมบัติผู้สมัคร
ว่าเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยแชมป์เหรียญทอง
การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะปราศัยใหญ่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
อีกด้านหนึ่งนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยค่ะ
พร้อมด้วยผู้สมัครก็ลงพื้นที่สวนสมเด็จ
ศรีนครินที่นครศรีธรรมราชนะคะให้สัมภาษณ์บอกว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นแก่นำตั้งรัฐบาลอีก
พรรคเสรีรวมไทยขอประกาศจุดยืนเลยละกัน

แต่เชื่อว่าครั้งนี้บัตรเสียเยอะแน่
เพราะคาดว่าประชาชนน่าจะจำเลขพักกับเลขผู้สมัครไม่ได้อะค่ะ
ส่วนก้าวไกลครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ร่วมกิจกรรมหาเสียงกับผู้สมัครจังหวัดเชียงใหม่ครับหลายพื้นที่
ช่วงเช้าก็เดินตลาดเทศบาลเสียงพร้าว
เปลี่ยนความเห็นกับประชาชนว่า
คนต้องการความเท่าเทียมกันและเท่าทันโลก
พร้อมรับความท้าทายใหม่ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่แต่กับความมั่นคงทางการทหาร
นั่นคือ เหตุผล ที่พรรค ก้าวไกลต้องการเป็นรัฐบาล เอ่อเข้าไปเรียนใน โรงเรียน
เพื่อให้จบที่รุ่นเราไม่ต้องให้รุ่นลูก

ก็เดินทางไปที่ตลาดสดเทศบาลตำบลหางดง
กาดมะจำโรง และตลาดสน ในพื้นที่
ก่อนที่จะเปิดปลาใสเล็กบนรถแห่ข้างตลาด

และการตอบรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้วันแรกนะคะที่มีการส่งเรื่องอุปกรณ์
เกี่ยวกับการเลือกตั้งเอกสารบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าออกนอกประเทศ
ให้กับคนที่คนไทยที่ไม่ได้อยู่ในประเทศนะคะ
ที่เขาได้มีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นี่
วันนี้กรกตกระทรวงการต่างประเทศ
บริษัทปรายศนีย์ไทยเข้ามาร่วมสังเกตการณ์กันเลยนะคะ
นายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตค่ะ
นายนรงบุญเสถียรวงรองอธิบดีกรมการกงศูนย์
และนายพงธรวิเศษสุวรรณรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ด้านธุรกิจขนส่งและโลจิสติกสายงานธุรกิจองค์กร
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดนะคะก็มาร่วมกันสังเกตการณ์ค่ะ
เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์และบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านี้เนี่ย
จะถูกส่งไป หกสิบหก ประเทศ เก้าสิบสี่ เมืองปลายทางนะคะ
นอกจากนี้สำนักงานกรกตก็ได้เผยแพร่ข้อมูลบัญชี
รายชื่อผู้บริจาคและจำนวนเงินที่บริจาคให้พรรคการเมือง
ประจำเดือนมกราคมปี หกหก เช่น รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะ มียอดบริจาค สิบเก้า รายการ
วงเงินกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท โดยผู้บริจาค ห้า ล้านบาทมี สาม ราย
หนึ่งในนั้นเป็นทายาทนักการเมือง และมีเอกชนสามแห่งร่วมบริจาคด้วย
เพื่อไทยนะคะมียอดบริจาค ห้า รายการรวม สิบสอง ล้านบาท เป็นบริษัทเอกชนทั้งหมด
ภูมิใจไทยหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะพรรคชาติพัฒนากล้าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ซึ่งในจำนวนนี้มีนายอัธวิทย์สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคบริจาค หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ
ไทยศรีวิรัยหนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ
ชาติไทยพัฒนาคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาภรรยาของคุณบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายก
บริจาคเก้าล้านแปดแสนบาทนะคะ
ก่อนหน้านี้เดือนสิงหาคมปีหกห้าท่านก็บริจาคยอกเดียวกัน
ส่วนก้าวไกลและประชาธิปัตย์ยอดบริจาคพรรคละกว่า ห้าแสน บาทค่ะ คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปครับอยากชวนทุกท่าน
ทั้งสองใบให้กับสสจากพรรคไหนนะฮะไทยรัฐโพลครั้งนี้เป็นการสำรวจความเห็นครั้งที่สามครับ
หลักๆเราอยากฟังความเห็นของทุกท่านนะครับ
สำรวจความคิดเห็นกันมาตั้งแต่ หก เมษายนนะครับ ยังมีเวลาครับ ยาวไปถึง ยี่สิบ เมษายนนี้
และทางไทยรัฐจะสรุปผลสำรวจเผยแพร่ทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
ร่วมตอบแบบสอบถามไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่ สาม ได้
แล้วร่วมแบบร่วมตอบแบบสอบถามกันเยอะๆนะครับ